เขาก็ไม่ยอมแล้วก็คือมีปากเสียงกันสักพักนึง

ถอดหมวกกันน็อกแล้วก็ฟาดเข้าที่หน้าเลยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นคือเราเราอยู่บนอยู่บน

ไม่ค่ะเป็นช่วงค่ำแล้วค่ะ
ช่วงเที่ยงคืนน่าจะประมาณ เที่ยงคืนได้แล้วอะค่ะ อ๋อดึกแล้ว อืม

แล้วเขาก็ต่อยค่ะต่อยมาทีนึง

ถีบในขณะที่หนูนั่งอยู่บนรถอะค่ะล้ม

ที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนเลย

แค่เริ่มมีปากเสียงอารมณ์รุนแรงขี้น้อยใจงอแงบ้าง
แต่นี่คือครั้งแรกที่เขาใช้ความรุนแรงกับเรา

หลังจากนั้นหนูก็พอหนูพอเช้ามาหนูกลับบ้านได้เช้ามาหนูก็ไปแจ้งความกับเพื่อน

สอนอตลิ่งชันค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขตสอนอตลิ่งชัน อืม

ซึ่งพอเราขอเลิกแล้วท่าทีของเขาเป็นยังไงฮะ
เขาก็พยายามตามขอโทษตามง้ออะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบพูดให้เราสงสาร
ซึ่งหนูก็แบบขี้สงสารอยู่แล้วก็

หนูก็บอกกับเขาว่าเออเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก
แต่คุยกันแบบพี่น้องได้อะไรประมาณนี้
แล้วเขาก็เริ่มมีการแบบข่มขู่แบบ
พูดเหมือนแบบว่าหลอกให้เราไปหาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ครับ
ขออนุญาตนะครับตอนที่คบกันเป็นแฟนกันเนี่ย
ช่วงเวลานั้นคือ ย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมฮะ

เราก็อยู่บ้านเราดูแลลูกเขาก็อยู่บ้านเขา

แต่หลังจากที่เลิกกันแล้วฝ่ายชายมาง้อแล้วขอให้เราไปหาเขา

พอดีก่อนหน้านี้ค่ะหนูเจอคลิปที่อยู่ในโทรศัพท์เขา
แล้วหนูก็บอกว่า หนูก็ลบหนูก็บอกว่าถ่ายทำไม
หนูบอกว่าถ้าวันหนึ่งมันหลุดไปมันมีผลเสียต่อลูกหนูนะ
แล้วพอทีนี้เหมือนเขาคงจำอะค่ะจำว่าเป็นจุดอ่อนของหนู
เขาก็เลยแบบเอาเรื่องนี้มาขู่

หนูจำได้ว่าหนูลบไปประมาณสองครั้งแล้ว
แล้วเขาก็พูดกับหนูว่าต่อให้พี่ลบผมก็กู้คืนได้

คือเราไม่ใช่แค่ลบจากเครื่องใช่ไหมเราไปลบในถังขยะ

การแอบถ่ายเราโดยที่เราไม่ได้ยินยอม

ถามว่าถ่ายทำไมเนี่ยแล้วเขาอธิบายกับเรายังไงตอบยังไง

ถ่ายถ่ายไว้กี่ครั้งถ่ายไว้เยอะไหมอะ อ่า
เท่าที่หนูลบอยู่ประมาณห้าคลิป

แล้วเอาไอ้คลิปเหล่านี้มาข่มขู่เรา
ใช่ค่ะคือเขาจะแคปแคปมาจากภาพในคลิป
แคปมาแล้วก็ส่งมาเรื่อย ขู่เรื่อย
คือจะขู่ไม่ให้เราแจ้งความหลัง
คือทุกครั้งที่แบบว่าจะไปแจ้งความหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่

เขาก็จะเอาภาพนี้มาขู่ปลดบล็อกซะปลดบล็อกซะปลดบล็อกซะ
ขู่ว่าจะปล่อยคลิปจะแชร์คลิปหรือยังไงฮะ
จะปล่อยคลิปเดี๋ยวคลิปมึงหลุดแน่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบว่ามึงจะมาไม่มา
ถ้ามึงไม่มาหากูเดี๋ยวกูปล่อยคลิปมึงแน่
มึงอยากลองดีเหรออะไรประมาณนี้
แบบเชิงว่าข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะทำร้ายบ้าง

เหมือนตามในคลิปเสียงอะค่ะที่ลงว่า

สุดท้ายเขาเอาคลิปมาขู่เรา

มีค่ะครั้งที่สิบแปดวันที่สิบแปด

ก่อนหน้านั้นมีมีวันที่สิบ

เว่นอันนั้นคือเขาแค่แบบว่า
ผมขอคุยด้วยหน่อยอย่างเงี้ยก็ไปเจอที่สะพานผ่านฟ้า อืม
ก็กินส้มตำกินแล้วก็คุยกันอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเราก็เขาก็บอกผมจะไม่ทำอะไรพี่แล้วอะไรอย่างนี้
หนูบอกโอเคได้ผมขอโทษพี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอวันนั้นเขาเหมือนจะบังคับเราให้เราเอา
ให้เราไปกับเขาเขาจะเอารถเราไปไปให้เราซ้อนท้าย
เขายึดกุญแจรถหนูครับแล้วหนูก็เริ่มรู้แล้ว
หนูพอเราเราเริ่มมีอาการหวาดระแวงเราเริ่มมีเหมือนสัญชาตญาณนะคะ
เราเริ่มรู้แล้วว่าเขาแบบมีพฤติการเริ่มจะหลอกให้เราไปกับเขาแล้ว
แล้วเหมือนจะแบบให้เราไปอยู่กับเขาอะไรประมาณนี้
หนูก็เลยถอยหลังหนีแล้วหนูเตรียมจะหยิบโทรศัพท์โทรเขาก็วิ่งตาม
ทีนี้หนูก็วิ่งวิ่งหนีเข้าเซเว่น แล้วเขาก็เข้าไปทำร้ายหนูในเซเว่น
เขาเมาไหมฮะวันนั้น ไม่เมาค่ะ

วันนั้นก็โดนทำร้ายอีกหนึ่งครั้ง ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอนางเลิ้ง ใช่ค่ะ
รอบนี้คือไปแจ้งสิบสองตุลา นะฮะ ใช่ค่ะ
ห่างจากรอบแรกนี่ก็ประมาณเกือบร่วมเดือนหนึ่งได้
เพราะสิบเอ็ดสิงหานี่ไปแจ้งที่ตลิ่งชันไว้ก่อน จุดหนึ่งใช่ค่ะ
สิบสอง ตุลาไปแจ้งที่นางเลิ้ง แล้ว สิบแปด ตุลาเกิดอะไรขึ้นครับ
สิบแปดตุลาอ่าเขาข่มเขาเขาเขาบอกว่าให้หนูเข้าไปเก็บของ
เขาบอกว่าให้หนูไปเอาของค่ะของของหนูซึ่งมีผ้าหงผ้าห่มอะไรอย่างเงี้
ตอนนั้นเขาไม่มีผ้าห่มตอนช่วงที่เขาย้ายไปอยู่บ้านตรงใกล้สอนอตลิ่งชัน
เขาก็จะไม่มีผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอาผ้าห่มไปให้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ผ้าคนนุ่งผ้าขนหนูอะไรเนี่ยหนูก็เออเนี่ยเอานี้ไป
แล้วบางทีหนูแบบตอนที่ว่าคบกันคือฝนตก หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ หลบฝนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีแบบตอนที่เขาไม่สบายเราก็ไปดูแลให้ไปเอายาไปให้อะไรอย่างนี้เอาข้าวให้แค่นั้น
หนูก็เลยเออไปเก็บไปเก็บจะไปเก็บไปเอาของแต่หนูก็ไม่เขาก็บอกผมไม่ทำผมไม่ทำลายแล้ว
โดยมีเพื่อนเขาเป็นหลักประกันว่าถ้าเขาทำอีกนะเดี๋ยวผมทำเพื่อนผมเอง
คือเพื่อนจะจัดการให้ถ้าเกิดว่าเขายังมาทำร้ายพี่อีก
ใช่แต่ผลสุดท้ายก็เขาไม่ได้ทำร้ายทีเดียวแต่เขาหลอกให้เราเข้าไปในบ้าน
ซึ่งเราเราก็บอกว่า รออยู่ข้างล่างนะ เอาลงมาบอกพี่เข้ามาแป๊บนึงนั่งคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บหนูเข้าไป เขาล็อกประตูแล้วก็ยึดกุญแจรถเลย

ยังค่ะตอนแรกเขาก็แบบพี่ผมขอโทษพี่กลับมานะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
พยายามง้อยื้อก็ยื้อยื้อกันอยู่พูดตื้อง้อแบบ พูดดีอะค่ะ
แต่คือเหมือนเขาแบบเริ่มหมดความอดทนมั้งเขาก็ลากหนูเข้าไปในห้อง
แล้วคือเขาแบบพยายามจะขอมีอะไรแต่หนูไม่ยอม
เพราะหนูแบบหนูแบบรู้สึกแบบขยะแขยงเขาเนี่ย
แล้วเขาเขาก็ พยายามจะทำหนูก็สู้สู้สู้จนแบบ หลุดสู้ยังไม่หลุดปุ๊บ
หนูก็ตะโกนค่ะพอตะโกนปุ๊บ ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยใครก็ได้
บอกว่าใครช่วยหนูด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีเขายิ่งยิ่งตะโกนปุ๊บเขาปิดอุบปิดปากปุ๊บแล้วก็บีบคอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ